มาดูเหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมคะจับได้แล้วนะคะ
ตัวในอ้นค่ะในอ้นที่ไปก่อเหตุฆ่าอดีตภรรยาอย่างโหดเยี่ยมค่ะ
ในอ้นไปก่อเหตุเอาปืนปลอมตบหน้าใช้มีดแทงอดีตภรรยาที่เป็นพนักงานร้านเสริมสวยที่ลพบุรี
แผลจับได้เมื่อคืนครับนี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ให้ดูเท่าที่เท่าที่เหมาะสมก็แล้วกันเพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นคือหลายคนบอกว่าเห็นภาพแล้วน่าตกใจ
ใช่ครับ มันโหดร้ายนะคะจับได้เมื่อคืนนี้ในอ้นคนก่อเหตุเนี่ยไปหลบอยู่ในป่าที่กาญจนบุรี
นี่ค่ะตอนที่ไปจับตัวได้ตำรวจบอกว่าตอนจับตัวได้เนี่ยนะคะสภาพคืออิดโรยมากนะคะ
ก็ควบคุมตัวไปที่โรงพักที่ลบบุรีนี่ค่ะสภาพของในอ้น
นายธนวัฒน์นรินสุดอายุยี่สิบแปดนะคะ
ก่อเหตุฆ่านางสาวจตุพรดีคล้ายหรือแตงอ่อนอายุ ยี่สิบแปด ปีพนักงานร้านเสริมสวยที่อำเภอเมืองลพบุรี
ในอ้นเนี่ยค่ะไปซ่อนอยู่ป่าละเมาะ ซอยหลังสำนักงานเทศบาลตำบลลาดย่าพื้นที่หมู่หนึ่ง
ตำบลลัดย่าอำเภอเมืองกาญจนบุรี นี่นะคะ นี่คือจุดที่ไปจับตัวได้
เช้ามืดวันนี้ตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองลบบุรีนำตัวในอ้น
พร้อมทั้งรถจักรยานยนต์ที่ใช้หลบหนีไปที่โรงพัก
นี่นะคะพอไปถึงเนี่ยก็ต้องนำตัวเข้าห้องควบคุมตัวผู้ต้องหา
ตำรวจบอกแบบนี้ค่ะในอ้นเนี่ยนะหลับตลอด
ครับไปถึงปุ๊บเข้าห้องขังปั๊บหลับเลยหลับตื่นมากินข้าวเที่ยง
กินข้าวเที่ยงเสร็จหลับนี่กินแล้วนอนกินแล้วนอนอยู่แบบนี้
แต่สีหน้าดูเคร่งเครียดนะคะตำรวจบอก แล้วตัวในอ้นนะคะ
มีแผลที่ขาสองข้าง มีผ้าพันแผลพันเอาไว้แบบนี้
เห็นแผลตั้งแต่ตอนไปจับตัวเมื่อคืนถามว่าแผลนี้เกิดจากอะไร
ก็เกิดจากที่คุณไปฆ่าเขาอะค่ะเกิดจากที่คุณไปฆ่าอดีตภรรยาค่ะ
กระหน่ำแทงอดีตภรรยาแล้วมันพลาดไปโดนตัวเองด้วยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจก็เลยบอกว่าตอนที่อยู่ในห้องขังเนี่ยนะ
จะลุกจะนั่งในอ้นก็ลุกนั่งลำบากต้องเอามือค้ำกว่าจะนั่งได้นะคะ
เพราะว่าแผลมันเริ่มอักเสบแล้ว มันมีประเด็นที่ว่าในห้องขังอะค่ะ
มันก็จะมีกล้องวงจรปิดที่สามารถมองเข้าไปด้านในได้
จะได้ดูว่าผู้ต้องหามีพฤติกรรมยังไง ตำรวจบอกว่าเหมือนในอ้นเนี่ยนะคะ
พยายามจะหลบจะเลี่ยงกล้องวงจรปิด
เหมือนจะพยายามจะดูมุมที่กล้องส่องไปไม่เห็นนะคะ
แล้วก็จะหลบจะเลี่ยงอยู่แบบนี้ตำรวจเลยบอกว่ายิ่งต้องดูอย่างใกล้ชิด
เพราะไม่รู้ว่าจะทำร้ายตัวเองหรือเปล่านะคะช่วงบ่ายญาติของในอ้น
เอาอาหารเอายาไปให้ญาติบอกว่าขอไม่ให้ข้อมูลอะไร
แล้วก็ไม่อนุญาตให้บันทึกภาพด้วยนะคะแล้วญาติก็ออกไปจากโรงพักนะคะ
ตำรวจบอกว่าจากการสอบปากคำในอ้นรับสารภาพทั้งหมดเลย ครับ
รับว่าเป็นคนก่อเหตุนะคะเขาอ้างแบบนี้ค่ะ
เขาบอกว่าสาเหตุก็คือเป็นความคับแค้นใจ
เพราะว่าเลิกรากับผู้ตายไปตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
อ้นอ้างว่าผมพยายามจะขอคืนดีเขาทุกวิถีทาง
แต่เขาปฏิเสธผมตลอด ก่อนเกิดเหตุตัวในอ้นอ้างว่า
ผู้ตายโทรศัพท์ไปเยาะเย้ยเขาแต่เยาะเย้ยว่าอะไรเนี่ยนะคะ
อ้นไม่ยอมบอกนะคะบอกแค่ว่าผู้ตายโทรไปเยาะเย้ย
อ้างแบบนี้ก็เลยเข้าไปก่อเหตุ แทงอดีตภรรยาในร้านเสริมสวย
ตามที่เห็นภาพนี้เลย แต่เป็นคำกล่าวอ้างของเขานะฮะ

คุณไม่มีสิทธิ์ไปฆ่าเขาอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้นะคะครับ
ทีมข่าวของเราคุยกับย่าของในอ้น
ย่าบอกว่าพอรู้ข่าวว่าตำรวจจับหลานชายได้
ย่าโล่งค่ะ ย่าโล่งเพราะว่าย่ากลัวว่าหลานชายจะถูกวิสามัญฆาตกรรม
เพราะว่าก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยมแล้วก็หลบหนีไป
ย่าบอกย่ากังวลใจนะคะ โล่งใจที่หลานชายโดนจับ
ในทางกลับกันก็เสียใจมากที่หลานชายมาก่อเหตุแบบนี้
แต่เมื่อก่อเหตุไปแล้วย่าบอกเลยว่ายังไงก็ปล่อย
ให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายก็ต้องรับโทษไปอะค่ะ
ดีใจอยู่ครึ่งหนึ่งแต่อีกครึ่งหนึ่งเราจะแก้ไขอย่างไร
มาพิจารณาดูเหตุมันเกิดตัวมันอะเนาะเราก็แก่แล้วจะเอาอะไรไปช่วยมันล่ะ
ก็ไม่รู้จะออกทางออกทางไหนเลยหัวใจก็จะวายตาก็ เก็บค่าได้ป่วย
มีใครไปดูใครใครจะไปไหนก็ไปไม่ค่อยสะดวก ยายไม่แข็งแรง
ก็บอกให้มันทำใจ ถ้ามีโอกาสยังไงเดี๋ยวค่อยปรึกษา
ช่วยแบบไหนอะไรยังไงอย่างนี้ล่ะ ตำรวจแจ้งข้อหาในอ้นนะคะ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะแล้วก็ต้องสอบปากคำอย่างละเอียดเพิ่มเติม
ก็ถ้ามีข้อหาเพิ่มเติมแจ้งในส่วนของในอ้นเนี่ย
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะพิจารณาเพิ่มว่าจะเป็นไตรตรองหรือเป็นอะไรหรือเปล่า
ถ้าเป็นเจตนาและไตร่ตรองเนี่ยโทษมันก็จะหนักขึ้น ตำรวจบอกว่าไม่นำตัวไปทำแผนนะคะ
เพราะว่ากลัวว่าจะมันมีเหตุการณ์รุมประชาธรรมลักษณะแบบนี้
ตำรวจบอกว่าก็แค่แจ้งข้อกล่าวหาก่อนแล้วก็นำตัวไปฝักขังที่ศาลลพบุรีในวันพรุ่งนี้นะคะ ครับ